ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอยากให้คุณผู้ชมมาตามกันต่อนะคะ
กรณีคนร้ายเนี่ยยิงใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขณะที่เขาปฏิบัติหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดจน ตำรวจเนี่ยบาดเจ็บ อืม
และตอนนี้ตำรวจเองก็ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
สำหรับมือยิงแล้วก็เร่งติดตามตัวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
เพราะว่าคนร้ายใช้เส้นทางความชำนาญในพื้นที่
หลบหนีเจ้าหน้าที่อยู่ตอนนี้แล้วเส้นทางการหลบหนีเนี่ย
ก็มีหลากหลายเส้นทางด้วยแต่ว่าที่เห็นนี้นะคะ
เป็นภาพเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะคะ
นำกำลังพร้อมอาวุธเข้าไปปิดล้อมบ้านของนายเหมา
เหล่าเทาะนะคะเป็นมือยิงร้อยตำรวจตรีธนงศักดิ์สะอาดเอี่ยม
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสภแม่ริมจนบาดเจ็บเมื่อวันก่อน
ก่อนจะเข้าไปปิดล้อมตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ซึ่งตั้งอยู่บนดอยห่างจากหมู่บ้านห้วยเต่ารู
ตำบลลวงในอำเภอแม่ริมไปประมาณสองกิโลเมตร
แต่ก็ยังไม่พบตัวในเหมาหรือว่าในเมาเนี่ยนะคะ
ก็เลยประสานชุดสืบสวนสพแม่ริมแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ที่ลาดตระเวนดูสถานการณ์อยู่ก่อนแล้ว
ให้เข้ามาสมทบแล้วก็กระจายกำลังค้นหาในพื้นที่ใกล้เคียง
ตอนนี้ยังไม่พบตัวในเม่าเลยนะคะ
ทีนี้เรื่องราวนี้คุณสุชาดาสิริคงค่ะ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปในพื้นที่
ไปสอบถามกับนายมนชัยชัยมังกรนะคะอายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยส้มสุกในตำบลสลวง
ก็บอกกับทีมข่าวค่ะบอกว่าพื้นที่บ้านห้วยเต่ารูเนี่ย
เป็นเขตติดต่อกันหลายพื้นที่ซึ่งถ้าหากผู้ต้องหาต้องการจะหลบหนี
สามารถใช้เส้นทางการหลบหนีได้หลายเส้นทาง ทีนี้มาประเมินดูกันค่ะ
มาดูกันว่าแต่ละเส้นทางที่คนร้ายจะใช้หลบหนีเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ถ้าเราดูในแผนที่นะคะจากหมู่บ้านห้วยเต่ารูไปยังจุดเกิดเหตุ
ที่ผู้ต้องหาจะยิงตำรวจบริเวณสวนลิ้นจี่เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็สวนส้มเนี่ย
คือมีระยะทางเนี่ยห่างกันประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะคะจากรายงานเนี่ย
ทราบว่าสวนดังกล่าวเป็นของผู้ต้องหาค่ะเพราะฉะนั้นผู้ต้องหาก็จะรู้เส้นทางการหลบหนี
เป็นอย่างดีทีนี้เส้นทางแรกที่คาดว่านะคะ
ผู้ต้องหาจะหลบหนีเนี่ยอาจจะไปที่บ้านกาดฮาวในตำบลสลวงก็อาจจะเป็นได้
หรืออาจจะเป็นเส้นทางที่สองค่ะที่บ้านป่าเมียงสลวง
ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับตำบลแม่แรมในตำบลโป่งแยง หรืออาจจะเป็นเส้นทางที่สามนะคะ
ที่บ้านพระพุทธบาทสี่รอยในตำบลสลวง แล้วก็เป็นพื้นที่ติดต่อกับตำบลป่าแป๋ในอำเภอแม่แตงด้วย
ยังมีอีกเส้นทางค่ะเป็นเส้นทางสุดท้าย
นั่นก็คือไปยังอำเภอเสมิงนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางนี้จะเป็นพื้นที่ติดต่อกับอำเภอเสมิง
ซึ่งทุกเส้นทางเหล่านี้จะมีลักษณะเป็นที่ราบสลับกับเนินเขาคุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปยังหมู่บ้านแม่กะเปียงด้วยนะคะ ครับ
เพื่อไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะโดยไปพูดคุยกับนายถนอมศักดิ์
ผู้ใหญ่บ้านบอกค่ะ บอกว่าหมู่บ้านแม่กะเปียงกับหมู่บ้านห้วยเต่ารูเป็นหมู่บ้านเดียวกัน
แต่เขาเนี่ยคนละลูกนะคะก็เลยให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยดูแล
ส่วนในเหมาหรือว่าในเม่าเนี่ยที่คาดว่าจะเป็นมือยิงเนี่ยอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านห้วยเต่ารู
แล้วก็หายตัวไปพร้อมเพื่อนอีกสามคน ทีนี้คาดว่าในวันเกิดเหตุเนี่ยในเมาแล้วก็เพื่อน สามสี่ คนเนี่ย
เขาไปมั่วสุมเสพยากันที่ท้ายสวนลิ้นจี่นะคะแล้วก็สวนส้มของในเม่านั่นแหละ
ขณะตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดที่สภแม่ริมปฏิบัติหน้าที่หลังเขาได้รับแจ้งว่ามีกลุ่มผู้ค้ายาเนี่ย
ลื่อนไหวอยู่ในหมู่บ้าน ระหว่างเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการอยู่นะคะ
ในเม่าแล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาไหวตัวทันค่ะเขารีบหนีรีบหลบไปหลังกระท่อม
แล้วมีการตะโกนท้าทายตำรวจด้วยนะ ตะโกนท้าทายตำรวจแบบนี้บอกว่า อืม
มากันกี่คนมากันให้หมดตำรวจยังไม่ทันได้เห็นตัวเลยในเม่าเนี่ย
ก็ใช้ปืนเนี่ยปืนลูกซองนะคะยิงใส่ตำรวจซะแล้ว ครับ
จนเจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปหนึ่งนายนะคะหลังจากนั้นก็หลบหนีขึ้นเขาไปแล้วค่ะ
ทีนี้มาดูกันต่อว่าในเม่าเนี่ยเขามีอาชีพอะไร นายคนนี้เขามีอาชีพทำสวนลิ้นจี่สวนส้มนะคะ
แล้วก็มักจะหายออกจากบ้านพร้อมกับเพื่อน สามสี่ คนเนี่ยไปหลายต่อหลายวัน
ทีนี้พอกลับเข้ามาหมู่บ้านก็มักจะมีอาการหลอนๆคล้ายเสพยาเสพติด
และมักใช้ปืนไล่ขู่ยิงชาวบ้านหรือใช้มีดไล่ฟันชาวบ้านมาแล้ว นะคะ อืม
อีกทั้งหลังเกิดเหตุในเม่าแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยหายไปจากหมู่บ้าน
แล้วก็ติดต่อไม่ได้ สามสี่ คนเนี่ยหายไปกันหมดเลย
ส่วนตัวเชื่อว่าหากมีคนช่วยหลบหนีเนี่ยในเม่าอาจจะใช้รถจักรยานยนต์ในการหลบหนีไปตามเส้นทางเขาต่าง
ก่อนเดินเท้าหลบซ่อนตัวเข้าไปในป่าเพราะว่าเขาเนี่ยมีความชำนาญเส้นทางนี้เป็นอย่างดีนะคะ
อะเรื่องของคดีเป็นอย่างไรเรื่องความคืบหน้าทางคดีเนี่ย
ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีพิเชษบอกว่าสั่งการให้พนักงานสอบสวนขออนุมัติศาลออกหมายจับในเหมา
เหล่าเทาะอายุ สี่สิบแปด ปีแล้ว ในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานนะคะ
แล้วก็ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เดี๋ยวผู้สื่อข่าวยังคงตามอยู่นะคะในการไล่ล่าคนร้าย
คืบหน้าอย่างไรติดตามได้อีกครั้งในไทยรัฐนิวโชว์นะคะ